พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะนะคะ
อย่างที่คุณนัทพงศ์ได้เกริ่นเอาไว้ก็คือ
ผู้หญิงคนนี้มีอาการผิวหนังอักเสบค่ะ
แล้วอย่างที่เราได้เห็นภาพไปก็คือคือ

ผู้พองทั้งตัว ผู้พองทั้งตัวทั้งใบหน้าเลยนะคะ
คือเขาก็คาดว่าเกิดจากการที่เธอไปรับวัคซีนเข็มสองหรือเปล่า

คืออันนี้คือเราเคยรายงานเรื่องนี้ไปเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
เพราะว่าได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะจากสามีของเธอคือ

เป็นสามีของคุณสุวรรณีมโนรีอายุสี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยที่ตำบลม่วงงามจังหวัดสงขลา
อาการของเธอคือเป็นผิวหนังอักเสบเป็นแผลผู้พองทั้งร่างกายแล้วก็ใบหน้าเลยค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเลือดมันจะไหลซึมออกมา
แล้วเขาบอกอาการที่เป็นเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นหลังจากที่เธอเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองเมื่อแปดเดือนที่แล้ว
คุณสุวนีฉีดเข็มหนึ่งคือซีโนแวคเข็มสองคือแอสตราเซเนกา
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมปีหกสี่
ตามรายงานเขาบอกว่าอาการนี้มันเกิดขึ้นหลังจากไปฉีดเข็มสอง
แต่คุณหมอวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะหน่วยงานราชการนะคะทั้งในอำเภอสิงหานคร
สาธารณสุขสิงหานครแล้วก็ทีมแพทย์ ไปดูอาการของคุณสุวรรณีค่ะ
คือทุกคนพอได้เห็นผิวหนังของคุณสุวรรณีพูดเป็นเสียงเดียวกันคือตกใจ
เพราะไม่เคยเห็นผู้ป่วยลักษณะแบบนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณสุวรรณีเนี่ยได้รับการส่งตัวเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ
ก็เดี๋ยวคงจะได้วินิจฉัยกันต่อละค่ะว่าเป็นอะไรกันแน่แต่ว่าที่แน่ๆก็คือตอนนี้เนี่ยนะคะ ได้รับการดูแลแล้วนะคะ
อาการของคุณสุวรรณีจะเป็นผลมาจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวทีมแพทย์จะวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในอำเภอสิงหานครบอกว่าทางอำเภอและผู้ว่าราชการ
จังหวัดสงขลา จะรับคุณสุวรรณีให้อยู่ในความดูแลจนกว่าจะหายขาดโอ้อันนี้ก็ถือว่าโล่งใจไปเปลาะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวการวินิจฉัยการรักษาก็เป็นหน้าที่ของแพทย์ต่อไปค่ะ ฮะ ครับ